คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้ผู้บริโภคตระหนักถึงเรื่องของสิทธิของตนเองเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง
ทั้งเรื่องของการถูกละเมิดสิทธิ์หรือว่าการได้รับการบริการที่ไม่ดีผิดพลาด
ที่อาจจะส่งผลให้เรานั้นไม่พึงพอใจนะครับ
ซึ่งทำให้ผู้ประกอบการวิชาชีพเริ่มเห็นความสำคัญกับเรื่องของการทำประกันภัยความรับผิดทางวิชาชีพมากขึ้น
ประกันตัวนี้จะคุ้มครองอย่างไรบ้างเราจะทำนั้นทำได้หรือไม่
วันนี้มาคุยกันกับทางด้านของคุณพิสมัยวิพัฒน์ครุฑ
เป็นรองภูมิในการธุรกิจสถาบันการเงินกรุงเทพประกันภัย
จะอธิบายให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับคุณพิสมัยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณทัศนัย ครับประกันภัยที่ผมได้เกริ่นไปการรับผิดทางวิชาชีพเนี่ย
รูปแบบเป็นอย่างไรบ้างครับ ค่ะ คือการประกันภัยความรับผิดทางวิชาชีพนะ
ก็จะให้ความคุ้มครองในกรณีที่เกิดความเสียหายทางการเงินนะคะ
เมื่อมีการถูกฟ้องร้องหรือการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องเป็นความรับผิดในทางแพ่งเท่านั้นนะคะ
กรณีที่ผู้เอาประกันภัยเนี่ยเกิดกระทำการผิดพลาดบกพร่องประมาทเลินเล่อนะคะ
ในวิชาชีพของตัวเองในอาชีพที่จะต้องให้ต้องมีนะคะ
แต่ไม่ได้ทำให้เพียงพอให้ดีพอทำให้ เกิดมีผู้เสียหายนะคะ ครับ
แล้วก็มีผู้เรียกร้องร้องเรียนขึ้นมานะคะ
ปัจจัยที่จะคำนวณในเรื่องของค่าเบี้ยประกันภัยเนี่ย
ก็จะเกี่ยวข้องในเรื่องของลักษณะของอาชีพที่ทำว่ามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน
ประสบการณ์ของผู้เอาประกันภัยเนี่ยมีมีเพียงพอไหมนะคะ
มีความถี่ในการให้บริการบ่อยครั้งแค่ไหนนะคะ
อีกปัจจัยหนึ่งก็คือในเรื่องของวงเงินที่จะรับผิดนะคะ
ต่อครั้งที่จะให้บริษัทประกันภัยเข้าไปร่วมชดใช้เมื่อถูกฟ้องร้องหรือถูกร้องเรียนเนี่ย
ต่อครั้งเป็นเงินเท่าไหร่ ตลอดระยะเวลาเอาประกันภัยเป็นเงินเท่าไหร่นะคะครับ
ก็ถือเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งนะคะที่เป็นทางเลือกที่จะทำให้ผู้ประกอบวิชาชีพเนี่ย
เกิดความมั่นใจนะคะโอนความเสี่ยงภัยนั้นๆมาให้กับบริษัทประกันภัยค่ะครับ
ฟังแบบนี้แล้วแล้วประกันภัยตัวนี้เหมาะกับใครใครควรจะทำบ้างครับ
ค่ะผู้ที่เอาประกันภัยเนี่ยนะคะก็จะต้องเป็นผู้ที่ประกอบวิชาชีพเฉพาะนะคะ
ก็หมายถึงว่าจะต้องมีการมีการสอบ มีการได้รับใบอนุญาตให้ประกอบวิชาชีพได้นะคะ
ในลักษณะของกลุ่มอาชีพต่างๆที่เราเห็นคุ้นเคยทั่วๆไปในการที่นิยมมาทำกรมธรรม์ประเภทนี้เนี่ย
ก็เช่นวิศวกรนะคะสถาปนิก พวกทนายความนักบัญชีต่างๆนะคะ
แล้วก็ยังมีอีก สอง สาขาวิชาชีพที่เรามีกรมธรรม์เฉพาะขึ้นมาให้นะคะ
คือสาขาวิชาชีพแพทย์นะคะ ทุกวันนี้เราได้ยินข่าวคุณหมอถูกฟ้องร้องกันมากนะคะ
ส่วนอีกอาชีพหนึ่งนะคะก็ถูกร้องเรียนไม่แพ้กันก็คือในเรื่องของกรรมการของเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัททั้งหลายนะคะ
เป็นกรมธรรม์เฉพาะสองอาชีพนี้โดยตรงนะ คะค่ะครับ ครับ
และผู้ที่มีสิทธิ์ในการเรียกร้องหรือว่าเรียกสินใหม่ทดแทนเป็นคนกลุ่มไหนแล้วก็ต้องทำอย่างไรบ้างครับ
ผู้ที่มีสิทธิ์เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนนะคะ กลุ่มแรกโดยตรงก็คือผู้ที่รับบริการนะคะ
รับบริการแล้วได้รับความที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมนะคะจากผู้ออกประกันภัยนะคะใน
ในสิ่งในวิชาชีพที่เขาจะต้องมอบให้ แต่เขาก็ไม่ไม่ทำให้ดีพอนะคะ
ผู้ที่ได้รับความเสียหายก็คือผู้รับบริการร้องเรียนได้โดยตรงนะคะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของกลุ่มของบุคคลภายนอกทั่วๆไปนะคะ
ที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำที่ผิดพลาดบกพร่องของผู้เอาประกันภัยนะคะ
อย่างเช่นถ้าเป็นผู้รับบริการโดยตรงก็คือคนไข้ฟ้องคุณหมอนะคะ
ว่าให้บริการที่ วินิจฉัยไม่ถูกนะคะ ให้ยาเกินขนาดเป็นต้นนะคะ
ส่วนบุคคลภายนอกอื่นๆก็เช่นเป็นผู้ ผู้ถือหุ้นนะคะ
ร้องเรียนต่อกรรมการบริษัทว่าบริหารงานผิดพลาดนะคะ อื
ทำให้เกิดความบริษัทเสียหายหรือไปทำ ทำเหตุการณ์ใดๆที่ทำให้บริษัทเสียชื่อเสียง
อันนี้ ผู้ถือหุ้นก็ฟ้องร้องได้ หรือผู้บริหารไปตัดสินนะคะครับ
ตัดสินคดีของภายในของพนักงานโดยไม่เป็นธรรมนะคะ
พนักงานก็ไปฟ้องร้องร้องเรียนได้นะคะ ทีนี้ค่ะ ครับ ครับ
สำคัญมากน่าสนใจมากยังไงก็ขอบคุณคุณพิสมัยมากนะครับ